ทานข้าวไปทานอาหารญี่ปุ่นกันเขาก็ไปกันเป็นคู่คุณเห็นไหมแล้วมันมีอยู่คนนึงเนี่ยที่มันโสดโดดเด่นอยู่นะ

หวังเงินไทยจังหวัดเพชรบูรณ์

บอกว่าประกาศตามหาลูกสะพ้ายคนโตจ้า
คุณดูนี่แม่กุ้งยิ้มสดใสเลย
ก็คือทองเส้นบร่มเทิมที่คล้องอยู่ที่คอข้อมือแม่กุ้ง

แล้วก็สร้อยข้อมืออันที่เป็นแพร่เนี่ยคุณเห็นไหมโอ้โหอีกสิบบาทบวกลบ
เข้ามาเตรียมยื่นใบสมัครกันเพียบเลยบางคนเข้ามาแซวบอกว่าโอ้โหจะเป็นลูก
สะใภ้บ้านนี้ต้องคอแข็งแรงแค่ไหน ถึงจะใส่สร้อยเส้นใหญ่ขนาดนี้ไหว บาง คนก็ แซวแบบติดตลกด้วยค่ะว่าแหม แม่แม่จะให้ต่อคิวสมัครเป็นลูกสะใภ้ เออโอ้ โ ฮ
ตอนนี้หางแถวยาวไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้สตาร์ทจากเพชรบูรณ์นะไม่รู้ไปจบที่ตรงไหน

ก็บอกเลยว่ามีสาวมั่นคนหนึ่งคุณค่ะมาสมัครเข้าชิงตำแหน่งนี้แล้วนะคะ
เข้ามาก่อนใครไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ปกติเป็นคนชอบขายของมาก
ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็คือขายได้หมดเลยค่ะ แล้ว
ปกติก็เป็นคนที่ชอบใส่ทองแบบนี้มากๆอยู่แล้ว

แนะนำตัวเสร็จสับคุณสมบัติกาดอกจันท
ไว้เลยว่าชอบขายค่ะขายได้ทุกอย่าง

เสียงอ่อนเสียงอ้อนเสียงหวานสุด
ปกติเนี่ยน้องแจ๊กกี้เขาเสียงแหลมนะ
แต่พอคุยกับแม่กุ้งนะเสียงสองเสียงแปดเสียงหวานมากเลย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดเพชรบูรณ์คุณค่ะ
ลงพื้นที่ไปไปหาเจ๊กุ้งเลย
แต่เพราะเอิญว่าคุณแม่ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์

เป็นการโพสต์แซวกันขำ
วกกับเป็นการโปรโมทร้านนะคะ
แต่ถ้าเอาจริงถ้าคุณแม่ต้องการสะพ้ายจริง

ข้อมือคอเคอก็ว่างอยู่ใช่ไหม
พี่แจ๊กกะลีนนี่คอแข็งมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะแจ๊กกะลีนค่ะ

มแปดหก มีชีวิตอยู่มา สามหมื่น ปีจนหัวงอกหมดแล้ว
ตอนนี้โสดโอ้ยคานจะทับ
วานแม่กุ้งโปรดโหวตแล้วก็เลือกหนูกราบ

โอ้โห พี่แจ๊คพี่แจ๊คจะใช้หน้าจอแบบนี้มาขอไม่ได้
เพราะว่าคิวมันยาวจริงยาวทะลุกรุงเทพขึ้นไปภาคเหนือแล้ว
อะไรนะคุณมีคนบอกว่าเกรทหนีไป